ข่าวต่อไปนี้ผมตามอยู่อยากรู้ว่ามันจะจบยังไง
ครับ ไอ้ที่ขอนแก่นที่เขาเอาน้ำสีเหลืองๆที่มีทั้งน้ำทั้งเนื้อสาดเข้าไปในอีกบ้านหลังนึง
อุจจาระหรือปัสสาวะหรือมูลหรืออะไรสักอย่าง
ค่อนข้างจะแหม่สะอิดสะเอียนซะหน่อยนะครับข่าวนี้
คือจบแล้วฮะล่าสุดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าเจรจากับทั้งสองฝ่ายแล้ว
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่ไม่ใช่สิ่งปฏิกูลนะ
มันคือน้ำหมัก คือน้ำหมักเธอบอกแบบนี้นะ
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าน้ำหมักเขามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ
เขาบอกว่าจะลาดไล่แมวแมวมาฉี่เลยก็เอาน้ำหมักลาดให้แบบนี้
แต่ไปสาดเข้าบ้านคนอื่น เออ เออ นะฮะ ก็ไม่ได้ไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาเก้านาฬิกาของวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะครับในตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
บันทึกภาพบริเวณรั้วบ้านซึ่งเป็นกำแพงเตี้ยนะครับ
มีการขึงแสลนสีเขียวนะฮะคืออุตส่าห์ ขึงบังไว้แล้วนะฮะ
พวกเปิดลอดเทลอดมาซะอีกนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ติดกันสาดน้ำอะไรสักอย่างเข้ามาสองครั้งจากนั้นหญิงคนดังกล่าวก็เดินกลับเข้าบ้านไปหน้าตาเฉย
เจ้าของบ้านที่เสียหายคือนางสาวปานิสราสนทองอายุยี่สิบหกปีครับ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ถูกสาดน้ำอยู่บริเวณโรงรถข้างบ้าน
ก็ยังมีคราบสิ่งปฏิกูลนะฮะเธอบอกนะอันนี้เจ้าของบ้านบอกนะครับ
มันคืออุจจาระและปัสสาวะครับ เออมันเหลืองๆแบบนี้เป็นคราบๆแบบ
รวมถึงเศษขยะมูลฝอยแล้วก็มีกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่ว
แล้วก็เล่าบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโน่นนะฮะ
เธอบอกว่าเจอคราบน้ำอยู่ข้ามกำแพงแล้วก็พื้นเป็นประจำครับ
กล้องวงจรปิดนะครับจึงพบพฤติการ
พฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้ พอไปสอบถามคนที่ทำเนี่ย
เจ้าตัวเขาไม่คุยด้วยครับแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
ฉันไม่ได้ทำเธอเธอก็คือผู้เสียหายนะ
ไปแจ้งประธานชุมชนให้มาช่วยตรวจสอบรวมทั้งไปแจ้งความไว้ที่
สพบ้านเป็ดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนายสมคิดพินรัฐท่าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกฟันโปงตะบนบ้านเป็ดเนี่ยมาที่
บ้านหลังดังกล่าวแล้วก็เชิญเจ้าของบ้านมาเชิญคน
ศาสตร์สิ่งปฏิกูลมา คนกลางพี่บุ๊กนะมาคุยกันจับเข่าแทบ ต้องเป็นคนกลางอะนะ
จะคุยกันนะครับจะหาข้อยุติให้ได้แล้วก็มีการทำบันทึกข้อ
ตกลงทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาคือ นาย คือนายอุ
ไทยสนทองบิดาของนางสาวปณิสลาเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะ แล้วก็นาง ครับ
สาววาสนาอาสาคนที่สาดไอ้สิ่งปฏิกูลเข้าไปในบ้านเขาเนี่ย
โดยในข้อตกลงเขียนไว้แบบนี้ นางสาววาสนาได้สาดสิ่ง
ปฏิกูลใส่บ้านคือบริเวณรั้วกั้นระหว่างบ้าน
เนื่องจากมีแมวเข้ามาฉี่มาขี้เรียราช
ผมอ่านตามที่เขาทำสัญญากันนะ
เป็นบันทึกข้อตกลงแต่เขียนด้วยลายมือเลยนะ

จึงได้ทำน้ำหมักขึ้นมาเพื่อราดใส่แมว
ยอมรับว่าทำจริงขอโทษเจ้าของบ้าน
แล้วขอชดใช้ค่าเสียหายให้เจ้าของบ้านเป็นเงินสองพันบาทนะฮะ

ซึ่งท้ายหนังสือข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็มีการลงลายมือชื่อเอาไว้ด้วยนะครับ คนที่ถูกร้อง ว่าได้กระทำจริงแล้วก็ยอม ทางนั้นเขาก็ได้ไปซื้อน้ำยาน้ำอะไรมาล้างค่าเสียว่า
ลาค่าอะไรคล้ายๆเป็นปรับเป็นค่าบำรุงขวัญกันน่ะสองพันบาทเพิ่งจ่ายกันพิเศษเมื่อกี้เนี่ยแล้วผมก็เลยทำบันทึกไว้ ว่าเขาจะไม่ทำอีก
แกก็ยอมรับขอโทษกันจบ
นะครับก็ในข้อตกลงกันก็มีบอกแบบนี้เลยว่าเนี่ย
ทั้งหมดที่เป็นค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าน้ำยาค่าน้ำ

ค่าบำรุงขวัญเนี่ยสำคัญนะฮะ

มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคุณนะ

ซึ่งฝ่ายผู้เสียหายเขาก็ไปถอนแจ้งความแล้วนะครับว่า
ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีต่อ
เรื่องมันก็เป็นประการชนีฮะ รีบผ่านมันไป